จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการจับยามสามแต้มนะ
ซึ่งรายการนี้เป็นเทปที่สอง

หมอลัน โหราไพ่ยิปซีของเราเนี่ยทายแม่นมาก
เราเลยใช้คำว่ากล้าเปิดหน้านะครับผม

ซึ่งเทปนี้เราได้ผู้ประกาศจากช่องไทยรัฐทีวี

จากตลอดข่าวสวัสดีครับ

แล้วก็สวัสดีปาเกียวด้วยนะ ว้าย

ที่มาร่วมรายการแล้วก็เป็นครั้งแรกจริง

ปกติพี่อาร์มจะอยู่ใน อยู่ในทีวี

เรานี่ก็เล่นใหญ่เหลือเกิน เออจริง
จริงแต่วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติ

กำลังจะบอกว่าต้องอธิบายก่อนว่ารายการจับยามสามแต้มเป็นรายการ อะไรยังไง

จริงก็เป็นการทายผลฟุตบอลปกติ

อ๋อคุณเจ้วรปัสอรุณภรรณ์

ข่าวว่าเห็นเขาไม่ค่อยอยากจะอยู่กับไทยรัฐเท่าไหร่

ดันเพราะกลัวลงหรือเปล่า
เออน่าเป็นเวนั้นนะ นะครับผมก็นั่นแหละก็

ก็เพราะว่าเราอาจจะเอาไม่

แต่ว่า เราไม่เอาข้อมูลตรงนั้น
เราจะเอาข้อมูลจากโหรศาสตร์
มาทำนายกันเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบ

เน้นงมงายโดยเฉพาะเลย

เป็นวิถีเป็นเรื่องราวของความเชื่อ

คู่วันนี้คู่วันนี้คู่ไหนพี่รัน
เป็นคู่ศึกแห่งศักดิ์ศรี

เชียร์ทีมอะไรเป็นวิเศษด้วยแบบ

วัดฟงวัดฟอร์ดอะไรผมก็เชียร์ ไปทาง

ชอบสโมสรที่เกี่ยวกับวัด

มีวัดวัดโพ

เราเล่นตัวเองเราอย่าส่งอะไรมาทางนี้สิ เออ
โถโถอะพี่ตะรู้อยู่แล้วพี่ตะเชียร์

อาจจะต้องทำใจ ในเรื่องของฟอร์มการเล่นอืม

พูดถึงฟอร์มปัจจุบันของทั้งสองทีมหน่อยดีกว่า
ว่าตอนนี้ทั้งสองทีมเป็นยังไงรูปแบบการเล่น
แล้วก็ฟอร์มการเล่นของแต่ละทีมนะตอนนี้มันเป็นยังไง

ขึ้นแต่ว่าถามว่าเป็นลิเวอร์พูลที่ทุกคน
คาดหวังหรือยังมันก็ยัง มันยัง อืม

เป็นประเด็นสำคัญคือมันไม่ใช่ขาดแค่กองหน้า
หลักที่เป็นเกม

ในการกินตัวในการใดมันเลยทำให้
การ pressing ของลิเวอร์พูลในแดนหน้ามันค่อนข้างแข็งแกร่งกว่า

กลางที่ที่เคยแน่นมันก็ยวบ
พอกลางยวบมันก็ลงมาถึงแผงหลังทันที

ดาวินยังไม่เจอเพื่อนที่ถูกใจ

พื่อนทิ้งซื้อคนอื่นมาแทน เพื่อน ใจเย็น
เอาเราเปรียบเทียบกันเราเราขอข้ามเป็นแมนซิตี้เลย

เพราะองค์ประกอบมันพร้อม มาก

เควินเดอบรอย อ่าโอ้อันนี้ตัวแสบ

หรือเหมือนกับเด็กที่เพิ่งลงไปเรียนในคลาสวันแรก

แต่พอจบวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะ

จ่ายไปทางไหนก็ดูจะรู้ทางกันไปหมดเลย รู้ใจกันไปหมด

ยิงทุกนัดเนี่ย เออใช่ใช่

ต้องหยุดต้องหยุดเขาเรียกห้องเครื่องของแมนซิตี้ให้ได้ อืม อะถ้าอย่างนั้น

เรื่องฝีเท้าแน่นอนลิเวอร์พูลอาจจะดู

มาเค้น เค้นให้ได้ฟอร์ม อืม

แต่ผมว่าสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างจริงในเกมนี้คือ
การตัดสินใจในแต่ละจังหวะ

การฟาวนี่แหละผมว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนี้

มันจะเป็นตัวตัดสินสำคัญในเกมนี้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ

แต่ชื่อชั้นมันยังเป็นสองทีมที่เรียกว่าเป็นศัตรูโดยตรงกันอยู่นะตอนนี้

มันยังไม่มีศัตรูตัวใหม่ที่มาต่อกรอย่างแมนซิตี้
แล้วผมคิดว่าถ้าสมมติอะสมมตินะสมมตินะ ถ้าลิเวอร์พูลพลาด

ผมว่าแมทนี้ ชนะโดยแมนซิตี้

ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ดูแล้วนะพรีเมียร์ลีก เฮ้ย ใจเย็น จริงๆผมว่าผมว่าจะเฉือน

มันจะได้เป็นฤดูการที่สนุก

อันนี้คือทัศนะของผมกับพี่อาร์ม

อันนี้เรื่องของพวกผมแล้ว
หน้าที่ต่อไปเป็นเรื่องของคุณลันแล้ว คุณลัน
คุณนั่งฟังพวกเราจ้อมานานแล้ว
ที่เรากล้าเปิดหน้าเพราะเขาแม่นมากจริง
ย้ำอีกรอบเพราะว่า เขาพูดว่า พี่รันทายว่า
อันนี้ผมว่าทั่วไปใครก็ถ่ายได้
แต่พี่รันบอกว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนคือมี

คือวารานกับ อีลิกเซน อีลิกเซน

ซึ่งก็เลยแบบเฮ้ยอันนี้ถือว่าแม่นมากนะ
แต่จริงๆเขาขึ้นชื่อเรื่องความแม่นมานาน
หลายคนก็บอกว่าเออแม่นแม่นแม่น
เขาใช้หลอกยิงหรือเปล่า แม่นแบบลากเสียงยาวๆอะ

โอ้สวัสดีครับคุณแม่ครับ

ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม

ทีมใดจะชนะในเรื่องเกี่ยวกับสีเสื้อมงคล

ขอดูหน่อยได้ไหม เอออ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ อ่าได้
อันนี้มันเป็นกงล้อสีนะครับ

ในเรื่องเกี่ยวกับจักราศีในการทำนาย
ส่วนอันที่เราจะดูเรื่องเกี่ยวกับสีเสื้อมงคลเนี่ย

เดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับสีเสื้อมงคลนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าคนที่ดูใน YouTube ก็จะเห็นภาพในวงล้อสีมงคลนะครับ
แต่ถ้าคนฟังก็ฟังตามไปได้นะครับ

เอาเป็นว่าไปดูใน ยูทูบไปแหละ

ต้องต้องนะต้องไปติดตามพี่อาร์ม อ้าว

พูดถึงในเกมการแข่งขันที่เราจะทำนายไทยทักก็คือคู่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
ซึ่งจะเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม อืม
ครับเจ้าภาพพอดีเลยเจ้าภาพของวันคือสีแดงก็คือวันอาทิตย์พอดี
แต่สีที่โดดเด่นเป็นอันดับหนึ่งเลยคือสีเขียว

สีเขียวโทนเขียวก็เขียวแก่เขียวอ่อนพาสเทลสีเขียวต่าง
อันดับสองก็คือสีชมพูสีโอโลสแล้วก็พวกสีบานเย็น
อันดับที่สามความโดดเด่นอันดับที่สามก็คือสีแดงอะก็คือวันอาทิตย์พอดี
นะครับกระโทนแดงโทนแดงทั่วไป
นี่หน้ามันออกมาคล้ายแมทที่แล้วเลยนะ ใช่

มันก็ไปทางเลี้ยวภูดิลิเวอร์พูลต้องใส่สีแดงแน่เป็นเจ้าบ้านด้วย
ใช่แต่โทนแดงก็มีความโดดเด่นเป็นอันดับสามอะ
อ่าถ้าวันนั้นถ้าอยากจะให้เด่นๆเลยลิเวอร์พูลควรใส่สีเขียว ใช่

เฮ้ยแต่ถ้าแต่ถ้าเจนครอปดูอยู่นะครับผมแนะนำว่า ให้ใส่เสื้อสีเขียว

โอ้โหมันจะเป็นภาพที่ตะการตามากนะ
ลิเวอร์พูลมาสีเขียวเนี่ยนานจะมาทีนะ

ถ้าเจอร์เก้นคล็อปฟังอยู่แล้วฟังภาษาไทยออกนะให้ ให้ อ่าเออ

ซึ่งสีกาลิกินีในวันอาทิตย์นั่นก็คือ

สรุปก็คือสีเสื้อสีที่เป็นมงคลนะครับ
อันดับหนึ่งอย่างที่บอกอีกทีก็คือสีเขียว
อันดับสองก็คือสีชมพูสีบานเย็น

มันตกหลูบคล้ายเทปที่แล้วเพราะมันเตะวันเดียวกัน

เกินนิดนึงส่วนใหญ่วันอาทิตย์เนี่ย

ก็คือสีเขียวสีชมพูบานเย็นสีโอรส

อันดับสามสีแดงก็คือสีเด่นกลางทั่วไปไม่ได้โดดเด่นมากสักเท่าไหร่
แต่สีที่มันเป็นการากินีอยู่แล้วนั่นคือสีฟ้าสีน้ำเงิน
นะครับคือเป็นประจำของทุกวันอาทิตย์อยู่แล้ว
อันนี้เผื่อใครเอาไปแต่งตัวของตัวเองก็ได้

เหมือนเขาเรียกว่าไงนะนำไปแล้วหนึ่งประตู

พอพูดเหมือนเดิมผมใจคอไม่ดีผมกลัวจะออกมาเหมือนเหมือน คราวที่แล้ว ไงเออเออ เดี๋ยวสกอร์ ออกมา เหมือนอาทิตย์ที่แล้วเหรอ เหมือนคราวที่แล้วเหมือนคราวที่แล้ว ใช่ ไหม
มันเท่าเดิมเลยผมไม่โอเคนะผมเขินก่อน เออ อะ เออ
ไม่เป็นไรอันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับสีเสื้อ

เสร็จแล้วเอาเป็นสิ่งที่ผมถนัดถนี
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอสับไพ่ก่อนนะครับ
ซึ่งเราจะทำนายเป็นสามหน้าเหมือนเดิมแล้วกัน
ใบก็ คือเดี๋ยวผมอธิบายระหว่างพี่รันสับให้ก็ คือ สามใบจ้ะ

เพราะฉะนั้นก็จะดูกันว่า
แต่ละใบเนี่ยมีโอกาสหน้าไหนเป็นไปได้ที่สุด

เอาแค่สามผลนั่นแหละที่มันชัดเจนอยู่แล้ว

ดวงชะตาของสามผลการแข่งขันแบบนี้

เรามาดู อ่าใบแรก อ่า

สับไพ่แล้วก็ตัดไพ่แล้วกัน โอเค

มันก็เหมือนเลยอะเหมือนเลยอะ เหมือนเลยอะ เหมือน เหมือนอะไร
เหมือนที่คุ้นๆอะ ของไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ อะ ผมเลือกมาแล้วนะ
ใบแรกของลิเวอร์พูล แต่ยังไม่ ลิเวอร์พูล
ผมเลือกมาแล้วนะ
ให้พี่อาร์ม เป็นคนตัดไพ่แล้วเดี๋ยว ให้พี่อาร์มตัด
ต้องบอกวิธีตัดไหมพี่อาร์มดูไม่ถนัดเรื่องพวกนี้

เดี๋ยวจะลองลองดูนะ ตัดตัดไพ่ใช่ไหม อ่าโอเค อ่าครับผม

เราไม่ต้องเอาเสียงสิ

โอ อ่าโอเค อ๋อโอเคโอเคอย่างนี้นะ
สับถี่มาก เลือกมาแล้ว อันนี้คือ

สำหรับ ไพ่ที่จะทำนาย

เหมือนดูดวงเลยใช่ไหม แบบว่า อะโอเค

อะไรเงี้ย อารมณ์คล้ายๆเลยใช่ไหม ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ น่าจะ ไปคิดเหมือนกันใช่ไหม

อะเรามาพูดถึงใบแรกกันก่อนดีกว่า
ซึ่งเปิดมาแล้วนะครับ
ก็คือสิบดาบอะ

ผมจำได้ว่าคราวที่แล้วมันก็ออก

คราวที่แล้วออก แสดงว่าพี่ตารู้ว่ามันมีความหมายยังไง

ก็ถ้าตามหน้าไพ่แล้วความหมายของไพ่

ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ

ได้ไพ่ราชินีถือดาบ
ความหมายของราชินีถือดาบเนี่ย

ของผู้มีอำนาจ

ใครมีอำนาจในความเป็นผู้ใหญ่

ซึ่งถ้ามองในรูปเกม

ด้วยความที่ความหมายของไพ่ราชินีถือดาบ
ก็เป็นไพ่เรื่องเกี่ยวกับอำนาจบารมี

ไพ่ ผลเสมอออกมาคือ

ถ้าคุณจะหวังว่าให้เกมนี้มีผลเสมอไหม อืม

แต่ถ้าดูจากสามหน้า

สรุปจากไพ่สามใบเนี่ย
ผลที่มีโอกาสจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ

ที่หมอลันจะทายผิด

เขาจะได้ไปนั่งคิดแล้วเออเราจะเปลี่ยนไหม อ๋อ

ครั้งแรกของโลกฮะ

ว่าผลที่ตัวเองทำนายมันจะแม่นหรือไม่แม่น

อะผม เลือก มาแล้วใบ นี้นะ

ถ้าตามหลักไพ่ยิปซีสองถ้วยก็คือ
ความรักความสมัครสมานความสามัคคีความกลมเกลียว

นั่นหมายความว่าคุณจับใบนี้มามันเป็นเป็น

ก็คือผมแม่น

อันนี้ผมถามไปแล้วพี่อาร์มอยากถามอะไรไหม อยากถามอะไรไหม

เป็นไพ่แห่งความสุขความยินดีความปรีดา

สี่แชมป์ไม่รู้แต่พูดถึงพรีเมียร์มีสิทธิ์

วันนี้คุณมือไม้สั่นเหมือนเหมือนตอนนั้นเลย

ด้วยพ่อแม่ผมดูอยู่

ไพ่ล่วงไพ่ลนเราเลือกใบนั้น

แต่เป็นไพ่ที่ต้องการค้นหา
ไพ่แสวงหาในสิ่งที่ต้องการ

เป็นไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับต้องการหาทิศทางใหม่
หรืออยากจะมีอะไรใหม่
ถ้าใบนี้เป็นของลิเวอร์พูล

ถ้าพูดถึงสถานการณ์ณปัจจุบันด้วย

ปรับเปลี่ยนแผนโครงสร้างภายในทีม

อาจจะยังไม่ถึงฝั่งฝัน

ไม่ผมไม่ถามเกี่ยวกับแมทนี้แล้วผมรำคาญ

คืออยากให้เขาได้สักอันหนึ่งก็ยังดี
เพราะว่าเพราะว่าเขาจะได้มาทาบกว่าจะมาทาบลิเวอร์พูลได้มันก็อีกหลายรอบอะเขาต้องได้อีกหลายอีก มือสั่นอีกนะ

ขิงมีขิง จริงๆนะเด็กลิเวอร์พูลเป็นประมาณอย่าง

อันนี้คิดคิดคิดแล้วไม่ได้ตั้งใจจะพูด

ก็คือสิ่งที่เขาคาดหวัง
สิ่งที่เขาอยากได้ มีสิทธิ์
ถ้าพูดถึงไปเป็นในเรื่องเกี่ยวกับความหมาย
ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ

เด็กเนี่ยก็ถือว่ามีความสดใหม่มีพลังอ่า

ตามความหมายไพ่ ก็ มีสิทธิ์จะได้แชมป์ อืม อืม มีสิทธิ์ มีสิทธิ์

อารมณ์คุมฟอร์มการเล่นให้ได้แล้วกัน
ถ้าสรุปจากการทำนายสีเสื้อ

เป็นการากินีนะครับนิดหน่อย
แต่พอมาเปิดไพ่ทำนายไทยทักเรื่องเกี่ยวกับไพ่ยิปซี อืม

อันนี้ถ้าเกิดหน้าไพ่นะไม่ต้องเปิดใหม่แล้ว
เป็นไปได้ไหมที่มันจะมันชนะเยอะหรือน้อยอะไรอย่างเงี้ย
มันสามารถพอจะบอกได้ไหมจากไพ่ที่เปิดมา
ถ้าจากหน้าไพ่ผมคิดว่า
มีสิทธิ์อย่างมากสุดก็สกอร์ห่างกันสองลูกแล้วกัน อ่า

สามหนึ่ง สี่สองใดๆ ก็ อะไรประมาณอะไรประมาณนั้น
ที่บอกว่ามันก็ดูใกล้เคียงกับความเป็นจริงเหมือน
หน้าไพ่กับสถานการณ์ของฟุตบอลตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้นจริง

เราต้องบอกว่าเราไพ่เรายังได้ไพ่ใบเดียวกัน

นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นวันจันทร์ที่สิบเจ็ดนี้

แต่บางทีบางครั้งบางครามันก็ต้องเหมือนกับว่า

บางทีก็อย่าเอาใจไปใส่ให้มันมาก
มองให้มันว่าเออมันเป็นของเล่น
มันเป็นสิ่งที่มาสร้างสีสัน

วกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะแต่ก็อย่า
อย่าให้รู้สึกว่ามันมีผลกับชีวิตขนาดนั้น

คุณอาร์ม ฝากผลงานของคุณอาร์มชนะหน่อยครับว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง ครับ
ก็ติดตามกับทางไทยรัฐทีวีรายการตลอดข่าวคู่กัดสะบัดข่าว
นะครับ ติดตามกันด้วยแล้วก็ติดตามรายการอื่นๆกันด้วยรายการดี
ผมว่าตอนนี้รายการไทยรัฐทีวีของเรามันมีมากมายหลายรายการ
หลายอย่างที่น่าสนใจติดตามข่าวสารกับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ครับผมครับผม อะของเราก็ต้องฝากรายการเราเหมือนกันป่ะ
โอเคก็จับยามสามแต้มนะครับคอนเซปต์รายการคือ ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะนะครับก็ใครอยากรู้ ทัศนะในแบบที่ไม่เหมือนคนอื่น ทัศนะอื่นคงไปอ่านวิเคราะห์กันมาแล้ว ใช่ครับ
ทัศนะแบบนี้มาดูรายการเราได้ วิถีไทย

ก็ติดตามกันได้นะครับทางช่องทางต่าง
แล้วก็อยากเห็นหน้าค่าตาเราเผยหน้าให้เห็นแล้ว

ก็ยังไงมาลุ้นความแม่นของพี่รันไปเรื่อย

เทปที่สองผมขอลุ้นให้ไม่แม่นสักเทปหนึ่ง

ก็ยังไงก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ครับผม

สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จับยาม
สามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอ